ระวังไฟไม่พอครับต้องระวังน้ำด้วยครับช่วงนี้น้ำป่าหลากต้องระมัดระวังครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนมากันสองคันรถตู้แล้วก็ไปนั่งกินอาหารกัน
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเออเดี๋ยวอัวขอไปสูบบุหรี่สักแป๊บหนึ่งนะ
หรือนั่งรออัวอยู่ในร้านสักพักหนึ่งเขาถลายตกลงไปในลำคลอง

อามดึงอามดึงอามดึงขึ้นมา ไป ไปเลย พอ
มาห้องเก็บก่อนห้องเก็บ
โอ้โห ลุ้น โอ้โห ดิฉันดิฉันลุ้นแบบแบบขนลุกเลยอะ
คือคือลุ้นน้ำอะมันแรงดิฉันเห็นจังหวะ
เจ้าหน้าที่เหมือนสองคนใช่ไหมที่ลงไป
คนแรกอะก็หวิดแล้วนะหวิดจะโดนน้ำพัด
และอีกคนนึงลงไปน้ำมันแรงอะเจ้าหน้าที่เองยังเกือบเอาไม่อยู่อะ
โชคดีว่ามีเสื้อชูชีพนะฮะแล้วก็มีความชำนิชำนาญ
ทักษะส่วนบุคคลนะฮะต้องย้ำนะนี่คือการฝึกฝน
เจ้าหน้าที่เนี่ยฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วดูสีน้ำสิครับสีขุ่นมาก
ทั้งสีขุ่นทั้งไหลแรงไปช่วยผู้ชายคนจีนคนนี้
ที่เขานั่งคล่อมอยู่บนบริเวณต่อหม้อของสะพานแห่งนี้

หลังจากนั้นเห็นไหมฮะจะมีเชือกผูกติดตัวกับเจ้าหน้าที่
แล้วมีเชือกอีกเส้นหนึ่งอ้าวโยนลงมา
เพื่อที่จะให้ชาวจีนเนี่ยเกาะแล้วก็พากันกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
เนี่ยจังหวะนี้ที่เสียวที่สุดเลยนะคะเนี่ย

แล้วจังตอนที่กำลังจะพยายามคือเขาต้องพยายามไหว้ด้วยไง

ถ้าจับไม่ทันนี่คือหลุดไปเลยแล้วไม่รู้ว่าหลุดแล้วตรงนี้เนี่ยไปโผล่ตรงไหนนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
บริเวณจุดนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารซึ่งอยู่ใกล้กับลำน้ำที่เห็นที่ไหลแรง

ติดกับร้านอาหารใกล้กับสะพานขาวหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องที่โคราชครับ
อย่างที่ผมบอกจริงแล้วผู้ชายคนจีนเนี่ยไม่ใช่ว่าจู่เขาจะลงมาเล่นน้ำ
แล้วก็มานั่งรอเพราะว่าน้ำมันมาแบบกระทันหันไม่ใช่นะฮะ
เดิมทีเขาอยู่บนฝั่ง มากับเพื่อนๆ มารถตู้สองคัน ค่ะ
เป็นคนจีนทั้งนั้นเลยมากันเยอะนั่งกินอาหารเสร็จปั๊บ
พอกินเสร็จอิ่มเขาขอปลีกตัวมาสูบบุหรี่
สูบบุหรี่เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่าคงจะลื่นถลายแล้วตกลงไปในคลองเนี่ยฮะ
ตกลงไปที่ลำตะคลองแม่น้ำสายนี้แล้วก็ถูกน้ำพัด
โชคดีว่าเขาเกาะตรงบริเวณเสาต่อหม้อแล้วขึ้นไปคล่อมได้ทัน
แล้วก็นั่งรอความช่วยเหลืออยู่ตรงนั้น

คนที่สังเกตเห็นคือใครรู้ไหมครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เพื่อนของเขาเพื่อนที่มาด้วยกันบอกว่า
หันซ้ายหันขวานับคนแล้วเตรียมจะกลับ
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนคนหนึ่งหายไป
นึกได้ขอไปสูบบุหรี่ทำไมไปอยู่นานสองนานเลยออกมาดู
อ้าวไปนั่งจ๋องอยู่ตรงนู้นแล้วก็ท่าทีนี่คือลุ้นมากครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอบคุณเจ้าหน้าที่มากนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถานปากช่อง

อ้าวนี่เป็นเหตุการณ์นาทีชีวิต

ทั้งน้ำทั้งไฟต้องระมัดระวังนะฮะ